ชิ้นส่วนได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
เจมส์ ณัฐปวิน หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมเจมส์เต็มที่
เติ้ลธนพลนิ่มไทยสุขลูกทีมเจมส์เต็มที่

บัวขวัญครับ ที่นี่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ครับ

ที่นี่พัฒนาด้านถาวรวัตถุทางด้านการศึกษา จนเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ประจำจังหวัดนนทบุรีเป็นแห่งแรกนะครับ และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ยกให้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญอีกด้วยครับ อื
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือ

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ไปไปไป เดี๋ยวเอาซองเดียวเฮ้ย

และร้านทั้งสามร้านนะครับ

ผมขอให้คุณทีมคุณก๊อฟเบญจพลก่อนแล้วกันครับ

ผมดูจากชั้นเชิงของเขาแล้ว
ผมเชื่อในการตัดสินใจของเพื่อนผม

พิกาบู เอาสักห้าร้อยก่อน
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องต่างกันอย่างนี้
จะสนุก พริกกระปู้ห้าร้อยร้านที่สองฟอยใช่ ใช่

ให้เด็กจอดรถไปแปดร้อยเลยครับแล้วที่เหลือค่อยใช้ ไม่ไม่

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

พวกคุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมเพื่อกราบกราน
ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

เสียเวลามากเลยโอ้กลับมาดีๆดิโอ้ยตาย

ในร้านที่หนึ่ง สองพัน บาท ร้านที่สอง หกร้อย บาท
และร้านที่สาม เก้าร้อย บาทครับ ส่วนทีมคุณเจมได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อย บาท
ร้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

มุ่งหน้าไปทางใต้ไปยังซอยงามวงศ์วานยี่สิบสามก่อนพี่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
สุดยอดเลยเชน แล้วพี่จะรู้ไหมมันเป็นยังไง
ผมอ่านผมก็งงอยู่ เออเออ เดี๋ยวนะ

กลับอย่างนี้ผมว่าจอดรถถามวินมอไซค์ดีกว่าไหม
เราจะต้องตรงไปแล้วเราจะเข้าไปที่สถาบันทรวงอกก่อน

บ้าบอ แยก
แยกหน้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหม

รถมันมีนี่ด้วยอะ จับ detect อะ เวลามีรถแบบมุมอับอะ

ใช่มูลนิธิวัณโรคเข้าไปตรวจ

พีกะบูคาเฟ่ว่ะ

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอาก่อนเลย

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวน สองพัน บาท
ทีมคุณเจมส์วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวนห้าร้อยบาท
หากกำลังหาร้านอาหารแบบสบายๆ หลีกหนีความวุ่นวาย
ต้องแวะมาได้ที่ร้านนี้ Peekaboo Cafe and Friend
ร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารแนวฝรั่งและฟิวชั่น
ที่มีให้หลากหลายเมนู
ตัวร้านเป็นกระจกให้เห็นบรรยากาศด้านนอก
ตกแต่งสไตล์ร้านที่ให้ความอบอุ่นและเป็นกันเอง
เรียกว่าถ้าได้มาแล้วต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน
แค่ร้านเราก็รู้แล้วว่าเราวางถูก มา สบายสบาย สองพันใช่ไหมสองพันใช่ไหม วางมาเท่าไหร่วางมาเท่าไหร่ ฮะ ห้าร้อย ห้าร้อย จากร้านแล้วก็เป็นอาหารอิตาเลียนแน่นอนเลย ได้ได้กินแค่ผักห้าร้อยได้กิน แค่ผักบอก ก่อนเลยนะอย่ามาอิจฉากันนะขอร้อง โอ้โห ผมขอกินน้ำเปล่าอย่างเดียวก็
คุณกอล์ฟลงเงินไว้ สองพัน บาท

ได้ทานพิซซ่าหน้าอกเป็ดลมควันไซส์พิเศษในราคา เจ็ดร้อย บาท

เอาพี่พี่ไม่โทรหาเชฟเหรอหาตัวช่วย
ไม่โทร แค่นี้ไหวเว้ย ไหวเว้ย
ขา

เฮ้ย

มาแล้ว มาครับ นี่ ขา มาครับ นี่ เกม

ห้าร้อย บาท จะได้ทานพิซซ่าหน้าเป็ดในราคาพิเศษ
เออถ้าเกิดราคาเต็มจะมีผักอย่างเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกแล้วคุณสุดยอดอัจฉริยะในการวางแผน
เมนูพิซซ่าหน้าอกเป็ด
หนึ่งในเมนูพิซซ่าที่ไม่เหมือนใคร
ด้วยแป้งพิซซ่าชนิดบางกรอบไม่แข็งกระด้าง
พร้อมกับเนื้ออกเป็ดนุ่มๆชุ่มฉ่ำกำลังดี
โดยถูกปรุงด้วยสูตรลับแบบรสจัดจ้านของทางร้าน
เรียกว่าทานแล้วหยุดไม่ได้เลยทีเดียว

อืม อืมอร่อยมากเลยอะ
เติ้ลครับ คุณต้องแบบเร่งรีบครับเพราะว่าเราแค่นิดเดียวเองเราจะไปละ ครับ

อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อืม อ้าว ทำไมอะเผื่อหิวไงข้าวเหนียวกรุบกริบ
แบ่งให้ เออ เออเป็นคนมีน้ำใจไม่รับน้ำใจ

แล้วก็ปล่อยให้คุณเนี่ยจัดการกับเมนูพิซซ่าเป็ด

ว
รีบไปไหน ของอร่อย